ปิดเบรกดีกว่า พาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูอีกหนึ่งความน่ารัก ครับ
ปกติเนี่ยเห็นแต่ลิงเก็บลูกมะพร้าวนะคะ แต่วันนี้จะเป็นใครเก็บลูกมะพร้าว

สุนัขให้ไปเก็บในน้ำ คงอารมณ์เหมือนเล่น
บอลน่ะเนาะ ใช่นะคะ นี่คือเจ้าลาเต้ค่ะสุนัข